คุณผู้ชมฮะอัปเดตจากที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ
มีการปรับมีการเพิ่มอะไรบ้างนะครับ

ก็จะมีการขยายพรกรฉุกเฉินออกไปอีกสองเดือนนะคะ
จะไปสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
ส่วนหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ค่ะมีการปรับพื้นที่สีต่าง
ซึ่งปรับพื้นที่ควบคุมเนี่ยนะคะพื้นที่สีส้มเนี่ยจากเดิมมี หกสิบเก้า จังหวัด
ก็จะมาลดเหลือ สี่สิบสี่ จังหวัด
ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงหรือว่าพื้นที่สีเหลืองเนี่ยนะคะ
จากเดิมไม่มีเลยมาเป็น ยี่สิบห้า จังหวัด
แล้วก็พื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวยังคงมีแปดจังหวัดเหมือนเดิม
แต่อย่างหนึ่งที่เราต้องรู้การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารคุณผู้ชม
ถ้าเป็นพื้นที่สีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ย
สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้จนถึงห้าทุ่ม

แต่ว่าจะต้องเป็นร้านที่ได้รับพวกชาพลัสไทยสต็อปโควิดอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับมาตรการในพื้นที่สีต่างให้ตอนนี้มีอยู่สามสีแล้วนะ
ใช่ค่ะ สีส้มสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าเนี่ย
ไปดูคำสั่งของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ ใช่ค่ะ